ทีนี้มีเลนจักรยานให้แล้วแต่ก็ยังมีคนที่ขับขี่จักรยาน
บางคนนะคะ ใช้พื้นที่ผิดเลน เข้าไปใช้พื้นที่ในเส้นทางหลักที่รถยนต์เนี่ยวิ่งกัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์ก็ดีรถจักรยานก็ดีห้ามวิ่ง
เข้าไปใช้แล้วก็ทำให้หลายรถรถหลายคันต้องชะลอความเร็วเพราะว่า
เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายคลิปนี้นี่ถ่ายได้จากกล้องหน้ารถของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเองนะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วไม่ได้ขี่ซ้ายสุดด้วยนะคะ
ขี่เลนที่สองเลนเกือบจะกลางเลยแล้วนี่คือเส้นในถ้าคุณผู้ชมดู
เส้นทางหลักเลยอยู่ใต้โทเวย์อันตรายมากค่ะ
คลิปนี้ถูกบันทึกไว้ประมาณสักบ่ายสามโมงของวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ
คุณผู้ชมเห็นอาจจะเห็นวันที่ด้านล่างกล้องเนี่ยไม่ได้ตั้งวันที่ไว้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่บันทึกคือวันเสาร์ที่สิบเก้ามีนาคมค่ะ ผู้ขี่จักรยานคนนี้เนี่ย
ขี่เข้ามาในเส้นทางหลักเลย ก็คือใต้ทางยกระดับดอนเมืองโทเวเป็นถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านะคะ
ฝั่งตรงข้ามกับวัดเสมียนนารีค่ะ ถ้าดูตามคลิปจะเห็นเลยว่ารถทุกคันต้องชะลอความเร็ว
เพราะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะเฉียวชนกันได้
ทีนี้ทีมข่าวเราเลยสอบถามไปยังพันตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บังคับการตำรวจจราจรหรือว่าบกจรค่ะ
ได้รับคำอธิบายมาแบบนี้ว่าตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา แปดสิบสอง
ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถ
ไหลทางหรือว่าทางที่จัดทำไว้สำหรับรถจักรยานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางด้านซ้ายสุดของทางเดินรถ
ก็ต้องขับขี่รถจักรยานให้ชิดช่องเดินรถประจำทางนั้น
หากพบว่ามีการฝ่าฝืนจะมีความผิดปรับไม่เกินสองร้อยบาท
และถ้าเส้นทางนั้นมีป้ายจราจรห้ามแล้วและยังฝ่าฝืนอีก
ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
ซึ่งกรณีนี้วิ่งทางหลักก็ผิด แถมไม่ได้วิ่งชิดซ้ายอีกวิ่งเลนกลางเลยล่ะ
เรื่องนี้ถือว่ามีความผิดแต่ว่าบริเวณเส้นทางนี้
ไม่มีป้ายห้ามจักรยานเข้าใช้เส้นทาง
ก็สามารถบังคับใช้พระราชบัญญัติจราจรมาตรา แปดสิบสอง
ในข้อหาที่ว่าขับรถไม่ขับรถชิดซ้ายแล้วก็ขับรถในพื้นที่ที่ห้ามขับขี่
ก็จะปรับไม่เกิน สองร้อย บาทนะคะ รองผู้บังคับการตำ
จราจรฝากเตือนมาถึงทุกคนเลยด้วยบอกว่า
ไม่อยากให้ผู้ที่ใช้จักรยานหรือจักรยานยนต์ก็ดี

เพราะอะไรไม่ได้หวงหรอกนะเพียงแต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ย
รถยนต์ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีรถจักรยานยนต์หรือว่ารถจักรยานมาแล้วขี่เลนกลางแบบนี้
หรือว่าขี่ปาดไปปาดมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วก็จะเกิดความสูญเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตตามมา
เข้าใจคนขี่รถจักรยานก่อนหน้านี้ก็ออกมาบ่นว่า
มันไม่มีช่องรถจักรยานเขาอยากจะปั่นจักรยาน
แต่ไม่มีช่องทางสำหรับรถจักรยานให้ครบทุกเส้นทาง
แต่พอเป็นเส้นทางที่รถเขาใช้ความเร็ว ในลักษณะแบบนี้เนี่ย ค่ะ

แล้วถ้าพูดถึงถนนวิภาวดีเนี่ยเขามีเส้นนอกนะ
ใช่ใช่คือไหลทางซ้ายสุดไปเลย